เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะอาสาสมัครทหารพรานในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเองเขาก็พบกับลูกช้างป่าเป็น
ลูกช้างป่าวัยสองสัปดาห์ที่พลัดหลงจากฝูงอะค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เกรงว่าเอ๊ะมาเดินวนเวียนอยู่ในฐานเนี่ย

แล้วก็ปรากฏว่าก็เข้ามาแจ้งแล้วก็ประสานสัตวแพทย์เข้าตรวจสอบ
ลูกช้างป่าเนี่ยเป็นลูกช้างป่าวัยสองสัปดาห์เพศผู้
ตัวนี้ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่คือสองสัปดาห์พลัดหลงจากแม่
วิ่งเข้ามาในฐานทหารพลานให้ความช่วยเหลือ
แต่ก็ไร้เสียงแม่ช้างป่าที่พยายามเดินตามหาลูก
ก็กลายเป็นช้างป่ากำพานะคะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าก็คงถูกฝูงช้างเนี่ยทิ้ง
ทีนี้จุดที่มีการพบช้างป่าค่ะอยู่ที่บริเวณฐานแยกทุ่งกลาง
ในพื้นที่หมู่สี่บ้านทุ่งกร่างตำบลทับไซอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
เป็นจุดที่บริเวณทหารพลานนาวิกโยธินกำลังนอนพักผ่อนกันอยู่
ทีนี้ตอนช่วงที่กำลังพักผ่อนกันอยู่ทหารที่เข้าเวรกลางคืนกลางวันเนี่ยแหละค่ะ
เขาก็บอกว่าตะโกนลุกให้เรียกมาดูช้างป่าที่มีการพัดหลงจากฝูง
เข้ามาเดินวนเวียนอยู่ที่บริเวณฐานที่ตั้งทหารเบื้องต้นนะคะ
หลังจากที่ลูกช้างป่าเข้ามาในรอบแรกก็เดินวนไปวนมาก่อนจะกลับเข้าไปในป่า
ก็มีการประสานสัตวแพทย์นะคะจากสำนักบริหารอนุรักษ์ที่สอง
มาตรวจสอบร่างกายช้างก่อนที่จะนำไปฝากเลี้ยง
ในพื้นที่ฝากเลี้ยงของสวนนงนุษย์
เพราะว่าแม่ช้างเนี่ยไม่ออกมาตามหาลูกเลย
ทีนี้จากการสันนิษฐานเจ้าหน้าที่คาดว่าลูกช้างป่าตัวนี้ค่ะ
จะถูกฝูงช้างป่าเนี่ยคัดออกจากโขลง

ลูกช้างตัวนี้หลังจากที่หลงจากแม่มาแล้ว
ปรากฏว่าไม่มีแม่เรียกเสียงเรียกหาเลย

ถ้าเกิดว่าแม่แม่ช้างอะค่ะมีการเรียกหาลูก
ลูกก็จะร้องรับแล้วก็หากันจนเจอนี่คือธรรมชาติของช้างป่านะคะ

เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจตั้งชื่อช้างป่าตัวนี้ว่า

ตรงตามเดือนที่พบเจอช้างนะคะ
ก่อนจะมีประสานหน่วยงานที่เข้ามาดูแลกันต่อไป
ทีนี้จากเรื่องช้างป่าจันทบุรีมาดูเรื่องภัยแล้งกันบ้าง

จากเรื่องช้างมาดูภัยแล้งค่ะคุณผู้ชม

หมู่บ้านไร้แผ่นดินในพื้นที่จันทบุรี

เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่อบจจันทบุรีมีการใช้เรือหลายลำค่อย

ถังเก็บน้ำ แปดพัน ลิตรจำนวน เก้าสิบหก ใบ
จากจำนวนทั้งหมดที่จะมีการแจกจ่ายประชาชนเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ใบ
มอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่บ้านบางชัน

อุปโภคบริโภคในพื้นที่ตำบลบางชัน
ทีนี้ก่อนหน้านี้ก็มีการเผชิญในเรื่องของภัยแล้งมานานพอสมควร
แล้วก็ที่สำคัญถังเนี่ยค่ะถังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ลอยตามน้ำนี้เนี่ย
เขาจะมีการเก็บไว้เพื่อให้ชาวบ้านเก็บไว้สำรองน้ำฝน
ไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งเพราะว่าหลายครัวเรือนน้ำไม่เพียงพอ
ด้านของนายสนั่นแก้วขาวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางชัน
ก็ขอบคุณแทนชาวบ้านนะคะเพราะว่าถังเหล่านี้เนี่ย
ถือว่าช่วยผู้ประสบภัยได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย ครัวเรือนด้วยกัน
แล้วก็ที่สำคัญประหยัดเงินในการซื้อน้ำอีกด้วยนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นการช่วยชาวจังหวัดจันทบุรีในการแก้ปัญหาภัยแล้ง
ทีนี้จากภัยแล้งที่จันทบุรีค่ะไปกันต่อโลกร้องที่ออสเตรเลีย
ถือว่าอ่วมหนักมากฝนตกหนักนะคะ
เปียกกันไปทั่วโดยเฉพาะรัฐวิกตอเรียนะคะคุณผู้ชม
นี่คือชาวบ้านต้องช่วยกันนำกระสอบทรายมากั้นบริเวณจุดดังกล่าว

นี่คือบรรยากาศที่น้ำไหลเอ่อเข้าท่วมในหลายพื้นที่นะคะ
ในพื้นที่ทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลีย
อยู่ท่ามกลางความมืดเพราะว่าพอเจอน้ำไหลหลากแบบนี้
เสาไฟไม่ว่าจะเป็นกระแสไฟฟ้าต่างๆถือว่าถูกตัดทั้งหมด
ผลกระทบเหล่านี้มาจากลานินญาถล่มออสเตรเลียนะคะ
จมเมืองบาดาลเลยทีเดียวค่ะเนี่ยค่ะกระแสน้ำ
พัดบริเวณสะพานถนนต่างๆได้รับความเสียหายทั้งหมดเลย
ทีนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าในพื้นที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดเนี่ย
จะเป็นพื้นที่รัฐวิกตอเรียแล้วก็แทสมาเนีย
ซึ่งรัฐวิกตอเรียปีนี้มีปริมาณน้ำฝนวัดได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ
นับว่ามากกว่าปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยตลอดทั้งเดือนตุลาคม

ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาระบุค่ะว่า
ปริมาณน้ำฝนจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ในส่วนใหญ่เนี่ยวิกตอเรียก็จะได้รับปริมาณน้ำฝนแบบนี้แหละ
มากกว่า แปดพันแปดร้อย อ่านมากกว่า แปดร้อย มิลลิเมตร จนถึงวันศุกร์
ทีนี้บางส่วนของรัฐทัสในส่วนของรัฐแทสมาเนียค่ะ
ก็จะได้รับปริมาณฝนสูงสุดอยู่ที่สามร้อยมิลลิเมตร
อย่างไรก็ตามสถานการณ์ต่างๆนี้ก็มาจากในเรื่องของปัญหา
พายุหรือว่าปรากฏการณ์ลานีญานะคะไม่ว่าจะฝนตกหนักน้ำท่วมหนัก
หรือว่าจะเป็นเรื่องของภัยแล้งที่กระทบต่อออสเตรเลีย
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ